เอาละทีนี้เรากลับมาดูเรื่อง สื่อต่างประเทศดู เรื่องคนไทยในต่างประเทศค่ะทีนี้ ใช่ ค่ะ
มีบรรยากาศในต่างประเทศค่ะอาจารย์คะสำหรับคนไทยในต่างประเทศนะคะ ครับ
ต่างได้เดินทางไปรวมตัวกันเพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ชุมชนไทยในนครซิดนีย์ของออสเตรเลียนะคะที่เป็นไปอย่างเศร้าโศกหลังประสบกนิกรไทยในออสเตรเลียทราบข่าวการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
พระมหาวิรัตพระวัดไทยในออสเตรเลีย กล่าวความรู้สึกกับสื่อออสเตรเลียว่า แม้จะอยู่ไกลจากประเทศไทย แต่ทุกคนที่นี่รักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
อย่างที่เห็นว่าทุกคนมารวมตัวกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและน้อมถวายบังคมด้วยความอาลัย
ส่วนที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบอร์ราเมืองหลวงของออสเตรเลียได้มีการลดธงครึ่งเสาตามประกาศของทางการไทยเพื่อน้อมถวายความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วย
ส่วนที่ชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา ประสบกนิกรไทยจำนวนมากค่ะ ได้เดินทางไปที่วัดไทย ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ เพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วยความเศร้าโศกไม่ต่างกับในประเทศไทย
นางสาวป้อมมนฤดีคนไทยในลอสแอนเจลิสบอกว่า แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคต แต่ท่านยังเป็นพ่อของเราทุกคน
ในหลวงเป็นเป็นเป็นเสมือนพ่อ ของของพวกเราทุกคนนะคะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในที่แผ่นดินไทยเราอยู่ที่อเมริกาแต่ว่าท่านก็เป็นท่านก็ยังเป็นพ่อของพวกเราทุกคนในดวงใจแล้วก็ทุกคนก็รักและก็เคารพท่านนะคะ
ข่าวการสูญเสีย การ สวรรสวรรคตของของในหลวงที่จากไป มันเหมือนกับพวกเราได้สูญเสีย บุคคลคนสำคัญที่สุดในชีวิต เหมือนกับเราได้สูญเสียคุณพ่อของเราไปเองค่ะ
ส่วนคนไทยที่ไปทำงานในลอสแอนเจลิสนายชัยรักษ์สิทธิโสพล บอกว่าคนไทยทุกคนรักพระองค์ท่านค่ะ
เสียใจมากเสียใจมากๆคือ เราเราไม่ไม่ไม่รู้จักท่านไม่รู้จักท่านเป็นเป็นการส่วนตัวแต่แต่คนไทยทุกคนรักท่านรวมถึงตัวผมเองผมก็รักท่าน